อีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะมีคนขับตุ๊กอายุห้าสิบเก้าปี
ไปก่อเหตุฉุดผู้หญิงคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะครับ
ข่มขืนนะก็มีคนไปช่วยเอาไว้ได้
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันด้วยสุดท้ายก็บอกว่า
ผมไม่ได้มาข่มขืนผมมาง้อเมียผม
คุณผู้ชมก็กลายเป็นเรื่องราวโอละพ่อกันไป
สุดท้ายผู้หญิงเนี่ยเรียกว่าคุณยายแล้วกัน
แล้วก็บอกสารภาพคนเคยรักนี่แหละแต่
สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องอดีตผัวเมียว่าง่ายเออ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือตอนแรกเนี่ยเป็นข่าว
ที่ว่ามีคนร้ายเนี่ยนะเป็นคนขับตุ๊กคนขับสามล้อเครื่องเนี่ยนะ
พยายามไปฉุดคุณยายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองปีชื่อว่านางนิตยาศรีพนม
พยายามปลุกปั้มขืนใจพอไม่ยอมก็ทำร้ายร่างกาย
หน้าตาปูดบวมศีรษะแตกแล้วก็เอาหัวกระแทกกำแพงด้วย

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว
ในซอยทางเข้าวัดบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยต้องลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับคุณยายคนนี้ก็คือนางนิตยายายก็เล่าให้ฟัง
คนร้ายเนี่ยชื่อนายจรรย์เสนใหม่นะอายุห้าสิบเก้าปี
ตอนแรกก็ยังไม่มีข้อมูลอันนี้ออกมา

ก็เคยคบหาอยู่กินกันกับคนที่ก่อเหตุนี่แหละกับนายจรรย์นี่แหละ
แต่ว่าอยู่กันไม่ถึงเดือนก็ต้องเลิกกันไป
เพราะรับไม่ได้กับพฤติกรรมซาดิตเหลือเกินนะฮะ
แต่ว่านายจรรย์เนี่ยนะก็ยังตามมาตื้อมาง้อนะ
จนไม่เป็นอันทำมาหากินเลย
ล่าสุดขับรถตุ๊กเข้ามาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็พยายามจะข่มขืนด้วยครับ มันลากไปแล้วมันก็ไป จับฉันกุดแต่มันจะข่มขืนฉันที่ฉันไม่อยู่มันมันเป็นมันเป็นคนยังเป็นซาดิสน่ะชอบ เออที่ฉันไปอยู่แล้วฉันหนีมาเนี่ยพอมันชอบจับชอบ ลึกชอบอะไร จ้ะไอ้มันไอ้แบบเป็น

วันก่อนฉันก็ถามมันว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเลิก
ฉันก็พูดกูมึงกับมันเลยแหละเพราะว่าคนบ้านเดียวกันแต่ก่อนนะเนอะ
ฉันก็พูดเลยอะไรมึงจะมาลั่น
นอกจากตายจากกันมันบอกว่าไง โอ้โห

ผู้ชายห้าสิบเก้าก็ห่างกันสักสิบสามปี
แต่ก็อายุเยอะแล้วนะครับ
ขณะที่ทางด้านของนางชะนันการณรารักษ์นะเป็นลูกสาวก็บอกว่า
ก็รับไม่ได้นะกับสิ่งที่ฝ่ายชายทำกับแม่แบบนี้
ที่ผ่านมาเธอเองก็เคยถูกนายจรรย์ทำร้ายร่างกายด้วย
แล้วก็ชอบถ่ายรูปเวลามีเพศสัมพันธ์

โอ้อายุห้าสิบเก้าแล้ว
จนต้องไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจเอาไว้
แต่ว่าครั้งนี้มันหนักมากมันแรงมาก
อยากให้ตำรวจจับนายจรรย์นั้นไปดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ครับ
บางครั้งพอเขาหลับนอนกับแม่อะไร
เขาก็จะถ่ายแบบเอาโทรศัพท์ถ่ายไว้อะไรไว้
พอเสร็จแล้วเขาก็มาให้ดูแม่ดูมั่งเอาไปให้ เพื่อนบ้านดูมั่ง
อะไรเนี่ยพอตอนหลังแม่แกมารู้แกก็เริ่มรับไม่ได้
แกก็ไม่อยากอยู่ด้วยไงเหมือนคนซาดิสเหมือนโรคจิต
ใครจะไปรับได้เอาไปให้เพื่อนบ้านดู
ว่านี่นะมีอะไรกันกับคุณยายท่านนี้นะ

นายจรรย์เนี่ยนะเป็นคนขับสามล้อเครื่องเนี่ย
บอกว่าเขากับนางนิตยาเนี่ยก็อยู่กินกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วเนี่ย
แต่ก็เลิกลากันไปก็พยายามตามมาง้อขอคืนดี
แต่ว่านางนิตยานั้นไม่ยอมคืนดีเพราะเห็นว่าเขาไม่มีเงินจะให้แล้วไง

วันเกิดเหตุเขาขับตุ๊กสามล้อเครื่องออกจากวัด
แล้วก็เห็นนิตยาเดินอยู่ในซอยคนเดียว
ก็เลยจอดรถเพื่อเข้าไปคุย

ก็ต่อยหน้าเขาไปทีนึง
แล้วก็จิกผมเอาหัวเขากระแทก

ทำกันตามภาษาสามีภรรยาธรรมดาทั่วไปนะฮะ
สุดท้ายมีคนเข้าไปเห็นแล้วก็ไปช่วยระงับเหตุ
ส่วนอีกฝ่ายที่กล่าวหาว่าเขาไปข่มขืนไม่เป็นความจริง
เพราะเขาต้องการตามไปง้อเมียเขา
และยืนยันว่าเขาไม่เคยถ่ายรูปตอนมีเพศสัมพันธ์

เหตุผลที่ทำไปวันนั้นเพราะว่าเขารักนางนิตยามาก
ก็เลยตามไปแล้วก็ทำร้ายร่างกายหัวฟาดกำแพง
นั่นสิฮะไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ
ค่ขวดเดียวเขาเมาแล้ว ไม่ใช่ว่าเมาแบบติดเชื้อแบบนั้น ผมก็กลุ้มใจคิดมาก เขาหนีผมผมไม่มีเงินให้เขาเขาหนีผมทุกครั้ง ผมเสียทองบาทหนึ่งให้บ้าน แล้วเราเลิกกันเพราะอะไรครับ

โอ้พังทลายหมดแล้ว เออก็ไม่แน่ใจ
สิฮะอ่าทีนี้ทางด้านของตำรวจสพโพกลางก็บอกว่า
จะเรียกทั้งคู่มาสอบประคำอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องต้นจากข้อมูลทั้งคู่เคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนจริง

แต่นายจรรย์เนี่ยยังคงคอยเฝ้าติดตาม
วันเกิดเหตุก็ไปเจอเข้าแล้วก็พยายามจะขอคืนดีไปอยู่ด้วย

ตอนนี้ก็จะให้นางนิตยาไปตรวจร่างกายซะก่อน
เพื่อเอาใบรับรองแพทย์มาให้กับตำรวจ

ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายจรรย์

มันก็จะไม่ควรทำร้ายร่างกายกันแบบนี้นะ นี่แหละ

แรกรักเนี่ยน้ำต้มผักที่ว่าขมยังว่าหวาน

น้ำผึ้งที่มันว่าหวานเนี่ยก็กลายเป็นขม